ดูนะครับข่าวที่เกี่ยวข้องกับเหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูกันอีกสักหน่อย
ท่านผู้กำกับการสพนากลางคาดว่า
ปมที่อดีตตำรวจนะฮะไปกราดยิงในศูนย์เนี่ย
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าจะมาจากความเครียดด้วย
แล้วอย่างหนึ่งคือไปขอทางนายกอบตเขา
ซึ่งดูแลศูนย์เด็กเล็กเนี่ย ให้ช่วยนะครับ ครับ
พากลับเข้ารับราชการตำรวจหน่อยแล้วถูกปฏิเสธ
ก็อาจจะเป็นเหตุที่ไม่พอใจก็เลยมาก่อเหตุเนี่ย
กับท่านนายกดูศูนย์เด็กเล็กใช่ไหม
แต่อันนี้เป็นการคาดการณ์นะ ว่านี่คืออาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุครับ ครับ
พันธบทเอกจักรพรรดิวิจิตรวัยทยะท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนากลาง

ท่านคาดการณ์ถึงปมเหตุกราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตะบนอุทัยสวรรค์อำเภอนากลาง
คือคาดว่าอดีตตำรวจผู้ก่อเหตุเนี่ย
จะเกิดความเครียดเรื่องของคดียาเสพติดด้วย
ที่ทำให้เขาถูกไล่ออกจากราชการหนึ่งแล้วนะ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยยังมีกำหนดต้องไปฟังคำตัดสินคดียาเสพติดที่ศาลหนองบัวลำพู

ค่ะ ถ้ามันไม่ได้เกิดเหตุเมื่อวานนี้วันนี้วันนี้เขาต้องไปฟัง คดียาเสพติดของเขา ใช่
ซึ่งก่อนหน้านี้นะเขาเคยขอให้นายกอบตอุทัยสวรรค์เนี่ยช่วยเรื่องการขอรับ ตัวเขาเนี่ยกลับเข้ารับราชการ
แต่ท่านนายกปฏิเสธ คาดว่าเขาคงโกรธแค้นครับ
ประวัติของผู้ก่อเหตุรับราชการตำรวจเมื่อปี
ในตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามที่ นครบานนะ
สนยานวาครับกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ย้ายไปสพนาวังที่จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อปี
จากนั้นเป็นต้นมาเขาเริ่มมีปัญหาส่วนตัว
มีพฤติกรรมผัวพันกับยาเสพติด
ร่างกายนะฮะที่เคยสมบูรณ์ก็สู้ผอมมีอารมณ์ฉุนเฉียว
เพื่อนตำรวจต่างทราบดีแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับเขา
แล้วเขายังมีพฤติกรรมที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา

ยังไงล่ะคือครั้งหนึ่งคุณผู้ชมฮะ ผู้บังคับบัญชาก็สั่งครับ
คุณไปดูแลความปลอดภัยที่ธนาคารออมสินหน่อย
แต่เขาก็ไปฮะ แต่ไปนอนในรถ ไปนอนในรถยนต์ อ่า เอ้า ค่ะ อ้าว
ท่านผู้จัดการธนาคารบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง
ที่ได้รับการมอบหมาย มาเนี่ยมาดูแลป้องกันคุ้มภัยหน่อย ครับ

ไม่พอใจ ไม่พอใจทำท่าจะชักปืนขู่นะ
ทำท่าจะชักปืนขู่ทำให้ท่านผู้จัดการธนาคารทำยังไงอะ
ก็ต้องแจ้งพฤติกรรมของลูกน้องท่าน

มาเริ่มคบหากับพนักงานร้านคาราโอเกะ ครับ
ก็มีการพาเพื่อนมามั่วสุมดื่มเหล้า
เสียงดังเป็นประจำที่ห้องพัก

ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนตำรวจสิครับ

เมาได้ที่เมื่อไหร่ก็จะมักจะเอาปืนออกมายิงเล่น
ก็ไม่มีใครกล้าห้ามเห็นปืนก็ไม่มีใครกล้าห้ามแล้วครับ
หนำซ้ำนะยังเอาปืนเนี่ยไปยิงสุนัขของชาวบ้านด้วย

ต่อมาเมื่อกลางปีที่แล้วเมื่อกลางปีที่แล้ว
ผู้ก่อเหตุมั่วสุมดื่มเหล้าในห้องพัก
ส่งเสียงดังรบกวนคราวนี้เพื่อนตำรวจไปเตือน

รายงานข่าวว่าเขาด่าหยาบคล้ายกลับมาเลย
แล้วก็ยังทำร้ายร่างกายเพื่อนด้วย

ก็ทำให้ถูกเรียกตัวไปทำทันบน
ตอนนั้นเขายังยอมรับสารภาพด้วยว่าเขาเนี่ยนะ
เสพสารเสพติดมาตั้งแต่เรียนชั้นมัธยม
ค่ะ แล้วก็รับปากว่าจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ถูกยึดปืนประจำกายไปเพราะว่าเขาก็กลัวว่า
นะฮะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเดี๋ยวจะเอาปืนไปก่อเหตุร้ายหรือเปล่า

ถูกจับ ในข้อหาครอบครองยาเสพติดเมื่อเดือนมกราคมต้นปี

แล้วเพิ่งจะมีคำสั่ง ให้ไล่เขาออกจากราชการ

ค่ะโอ้โหเสพยามาตั้งแต่มัธยม
เรื่องยาเสพติดนี่มันก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะ
เพราะว่าไปถามแม่ของผู้ก่อเหตุ
แม่บอกว่าแม่พยายามบอกให้ลูกแม่นะนะ
เลิกแล้วแต่ลูกแม่ไม่ฟังอืม
แล้วแม่ก็ไม่รู้ปมอื่นในการก่อเหตุด้วย
นี่ไปคุยกับคุณแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้น
แล้วมันก็ส่งผลกระทบกับความรู้สึกของคนในประเทศมากจริงๆอะค่ะ
แม่บอกว่าแม่ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ไม่คิดว่าลูกแม่จะมาก่อเหตุแบบนี้
แต่ไอ้ปมที่แท้จริงมันคืออะไรอันนี้แม่ไม่รู้เลย
ลูกคิดอะไรลูกแค้นอะไรลูกเครียดอะไร
แต่รู้อยู่อย่างเดียวว่าเรื่องของยาเสพติด
อันนี้แม่ยอมรับว่าลูกเสพจริง
ถามแม่นะแม่ลูกแม่นี่เสพอย่างเดียว
หรือลูกแม่เป็นถึงผู้ค้า
แม่บอกว่าไม่ลูกแม่แค่เสพเฉย
แม่เองเตือนลูกชายมาตลอด
ยุ่งกับยาเถอะเลิกยุ่งกับยาเถอะ

ซึ่งลูกมาใช้ยาเสพติด
ตอนย้ายมาเป็นตำรวจที่บ้านที่หนองบัวลำพู
ตอนที่ย้ายมาถามว่าลูกชายแม่ย้ายมาเพราะอะไร
ใจคือลูกอยากมาดูแลแม่

ให้ใครเข้าที่นี่หลัง แม่ถามหน่อยสิ
ลูกชายเนี่ยที่ก่อเหตุสาเหตุเพราะอะไร รู้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลย
รู้แต่ว่าพอรู้แต่ว่า
ลูกยังไงก็ต้องติดยาบ้าก็เตือนกันบ่อย

เขาเขาติดยาบ้ามานานยัง

ตอนใหญ่มามาอยู่พี่ล่ะ

เพราะว่าแกอ้วนขาว
มีสง่าราศีอยู่กรุงเทพหกปีเป็น
นี่คุณแม่บอกว่าตอนอยู่กรุงเทพลูกอ้วนดีขาว

ตอนย้ายมาเป็นตำรวจที่หนองบัวลำพู
แต่ตัวผู้ก่อเหตุเคยบอกแล้วไงว่ายุ่งเกี่ยวมาตั้งแต่สมัยมัธยม การ ขุดค้นรวมไปถึงพิสูจน์ต่างๆที่เกี่ยวข้
แล้วดูลักษณะทางกายภาพของคนก่อเหตุ
คุณผู้ชมฮะคุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรครับ
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วยครับ
เธอบอกว่าดิฉันฟังบทสัมภาษณ์ของคนที่เป็นแม่ของฆาตกร

และดิฉันตกใจมากตกใจสองเรื่องค่ะ
เรื่องแรกที่ตกใจคือเรื่องที่แม่ของฆาตกรพูดเหมือนกับว่า
แม่เองเนี่ยรู้เห็นกับพฤติกรรมการเสพยาเสพติดของลูกชายมาโดยตลอด
แล้วก็ยังให้สัมภาษณ์ประหนึ่งว่าพฤติกรรมเช่นนั้นเป็นเรื่องปกติ
คุณแพรรี่บอกว่าเราอยู่ในสังคมที่คนในครอบครัวรู้เห็น
และเมินเฉยกับการเสพยาของสมาชิกในครอบครัว

อันนั้นประเด็นที่หนึ่งนะ ส่วนประเด็นที่สองคุณผู้ชม เออ
คุณแพรรี่ไพวันบอกว่าดิฉันตกใจ
ที่แม่ของฆาตกรมองว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นเรื่องของเวรกรรม เรื่องของอดีตชาติ
ฆาตกรกับเหยื่อเคยทำร่วมกันมาเมื่อชาติที่แล้ว
ดังนั้นมันควรเป็นสิ่งที่เราต้องอโหสิกรรมหรือให้อภัยกัน
คุณแพรรี่บอกว่าวิธีคิดเช่นนี้เลวร้ายมากค่ะ
กรณีนี้มันสะท้อนได้ชัดเลยนะคะ
ว่าสังคมกำลังล้มเหลวมาก
คุณแพรรี่บอกสถาบันครอบครัวล้มเหลว
กล่อมเกลาแล้วก็การปลูกฝังเอาใจใส่สมาชิกในครอบครัว
ถูกละเลยที่สำคัญที่สุด
ความเชื่อทางศาสนาไปบวกกับความเข้าใจผิด
มีส่วนทำให้คนมองข้ามปัญหาแล้วก็ปัดความรับผิดชอบ
ต่อความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในสังคม
นี่คุณแพรรี่ไพวันโพสต์ยาวเลยนะคะ
ของเด็กที่เสียชีวิตภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก